เราไปเจาะสนามเลือกตั้งสอสอกันต่อนะครับ

จังหวัดนนทบุรีเป็นจังหวัดที่มีการชิงชัยกันของสามพักการเมืองใหญ่นะครับ

แม้ว่าพื้นที่เดิมจากการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพักเพื่อไทย
กวาดที่นั่งสอสอไปหมดแบบยกจังหวัด
แต่ครั้งนี้ถือว่าเข้มข้นดุเดือดทีเดียวนะครับ ติดตามจากรายงานครับ
ตั้งจังหวัดนนทบุรีครั้งนี้แม้จะมีการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่แต่ยังคงมีหกเขตเท่าเดิมทำให้มีนักการเมืองท้องถิ่นกระโดดลงมาเล่นการเมือง
จำนวนมากในสังกัดพรรคคู่แข่งทั้งประชาธิปัตย์และพลังประชารัฐไล่บี้ชิงเก้าอี้จากแชมป์เก่าอย่างเพื่อไทย
หวังเป็นตัวแปรเปลี่ยนฐานคะแนนชาวนนทบุรีให้พลิกผัน

ครองตำแหน่งสอสอมาแล้วสี่สมัย

หวังให้ชาวนนทบุรีเทคะแนนให้เหมือนเดิม

พรรคพลังประชารัฐขยับจากสมาชิกสภาองค์
การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี

และมีนางสาววิภาวันวรวรรณปรีชา

อดีตผู้สมัครสอสอนนทบุรีเขตสอง

หวังเป็นที่หนึ่งในสนามนี้

ระหว่างนายจิรพงศ์ทรงวัชราพร
พรรคเพื่อไทยอดีตสมาชิกสภาองค์

แม้จะเป็นนักการเมืองระดับท้องถิ่น
แต่ยังมีฐานคะแนนของพรรคเพื่อไทยแน่น

นายเฉลิมพลนิยมศิลป์ที่ไม่
เป็นตัวเลือกแต่จะขอเบียดแย่งชิงคะแนน

เป็นการแข่งขันระหว่างทายาทนักการเมือง
ระกูลอัจฉริยประสิทธิ์กับจันประสงค์
โดยรอบนี้นายมาณศักดิ์จันประสงค์

ล่าสุดย้ายจากพรรคภูมิใจไทยมาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทย
ท้าชิงกับนายกฤษกรอัจฉริยประสิทธิ์
นักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง

แทนพ่อที่เสียชีวิตอย่างกระทันหันในนามพักประชาธิปัตย์
เขตนี้ยังมองไม่ออกว่าสุดท้ายใครจะเป็นผู้เข้าวิน
เขตที่สี่พรรคเพื่อไทยส่งอดีตสสนายมนตรีตั้งเจริญถาวร

ลูกชายนายกเทศบาลนครปากเกร็ดจากพรรคประชาธิปัตย์
และนายนรงจันทนประดิษฐ์อดีตสสเก่าของพรรคประชาธิปัตย์
ที่มีฐานเสียงไม่น้อยหน้ากลับมาสู้ใหม่ในนามพรรคพลังประชารัฐ
เขตที่ห้าผู้สมัครสสแต่ละคนดีกรีไม่ธรรมดา
ไล่เรียงจากนายวัญชัยเจริญนนทศิษย์

ห่ำหั่นกันระหว่างนายทศพลเพ็งส้ม
ทนายความสุดเก๋าย้ายจากพรรคประชาธิปัตย์
ลงมาเก็บคะแนนให้กับพลังประชารัฐ
และนายจำลองคำสาอดีตประธานสภาอบจนนทบุรี
ซึ่งมีกองหนุนในพื้นที่ไม่น้อยจากพรรคประชาธิปัตย์
เขตนี้หากประมาทมีสิทธิ์โค่นแชมป์ได้เหมือนกัน
เขตที่หกเปิดฉากนักการเมืองหน้าใหม่ระดับชาติ
แต่เป็นนักการเมืองหน้าเก่าระดับท้องถิ่น
ระหว่างนายพลนัทศรีอินทสุดพรรคเพื่อไทย
อดีตสมาชิกองค์การส่วนจังหวัดเขตอำเภอไซน้อย
ที่มีแรงหนุนจากพี่ชายกำนันแหนมทองคำสามปีซ้อน
ส่วนพักพลังประชารัฐส่งนายปรีชาสุบิน
นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เจ้าของหมู่บ้านจัดสรรหลายแห่ง

มอบหมายให้นายสำริดอดีตนายกเทศบาลตำบลไทรน้อยลงท้าชิง
หากเทียบบารมีดูแล้วเขตนี้นายพลนัทดูมีแต้มต่อที่มากกว่า
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน